การเดินทางไปญี่ปุ่นครั้งนี้นะครับนอกเหนือจากการแข่งขันแล้ว
สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนั้นก็ยังเดินทางไปเซ็นสัญญาเป็นพันธมิตรนะครับ
กับสมาคมกีฬาฟุตบอลของญี่ปุ่นครับ ถือว่าเซ็นแบบเป็นทางการนะครับ
ดังนั้นจะมีข้อตกลงในการร่วมกันพัฒนาวงการฟุตบอลของทั้งสองประเทศนะครับ
ทั้งสองฝ่ายเชื่อว่าจะนำไปสู่การพัฒนากีฬาฟุตบอลของประเทศไทยและญี่ปุ่นอย่างยั่งยืน
ก็หวังนะครับว่าจะเป็นการวางรากฐานให้กับไทยได้ไปเล่นบอลโลกรอบสุดท้ายเช่นเดียวกับที่ญี่ปุ่นทำได้มาแล้วครับ
ดูรายละเอียดกันหน่อยครับข้อตกลงประกอบด้วย หนึ่ง การดำเนินงานของลีกนะครับ
พัฒนาทีมชาตินะครับจะมีการสนับสนุนแล้วก็แลกเปลี่ยนความรู้ในการบริหารจัดการทีมชาติ
ให้ความช่วยเหลือด้านเทคนิคสถานที่และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเวลาที่ทีมชาติทั้งสองประเทศเดินทางมาซ้อมหรือเก็บตัวในประเทศนั้นๆ
มีการแลกเปลี่ยนความรู้และความเชี่ยวชาญก็จะมีการอบรมโค้ชผู้ฝึกสอนนะครับการพัฒนาระบบเยาวชนโปรเจกต์ระดับรากย่า
การจัดการการแข่งขันการตลาดการพัฒนาบุคลากรและโครงสร้างขององค์กร
แล้วก็การจัดการและการดำเนินการของสถานที่และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างสำหรับเกมฟุตบอล
แล้วก็มีการพัฒนาการแลกเปลี่ยนในส่วนของผู้ตัดสินด้วยรวมถึงการศึกษาโปรเจกต์แลกเปลี่ยนในด้านของเทคนิคต่างๆ
บุคลากรและการจัดการด้านเจ้าหน้าที่นะครับแล้วก็สโมสรพาร์ทเนอร์จากทั้งสองประเทศ
ก่อนอันนี้ก็มีหลายสโมสรนะครับที่เป็นพันธมิตรกับสโมสรจากเจลีกญี่ปุ่น
แต่ว่าวันนี้เนี่ยดูจะเป็นทางการเป็นพิเศษนะครับระหว่างความร่วมมือของสองสมาคมครับ